เรื่องโควิดเหมือนเดิมนะฮะ เป็นอีกวันที่ตัวเลขก็พันสี่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ต้องพูดถึงเรื่องของวัคซีนกันหน่อยนะคะ
ใช่ครับคือวัคซีนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือแก้ไขป้องกันโควิดสิบเก้าได้
เมื่อวานนี้เชื่อว่าท่านได้ฟังข้อมูลจากคุณหมอธีรวัตรเหมจุธา
แล้วท่านก็อาจจะตกใจนะครับแล้วก็รอฟังข่าวในวันนี้ที่เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องแถลง
ค่ะ เรื่องของผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะคะ
มนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
นี่ฮะนี่จากเพจเฟซบุ๊คของคุณหมอนะครับ
นำข้อมูลเอามาบอกนะครับ

แล้วมีอาการไม่พึงประสงค์ลักษณะของการเกิดคล้ายกับอมพลึก
เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่รับการฉีดก่อนนะครับ
เกิดอมพลึกขึ้นหกรายที่จังหวัดระยอง
ซึ่งแพทย์ได้ให้ยาละลายริ่มเลือด
และกลับมาเป็นปกติแล้วซึ่งน่าจะเป็นเฉพาะล็อตของวัคซีน
ไม่น่าจะเป็นจากวัคซีนทั้งหมด
กล่องวันหมดอายุคือ๑กันยายน
แต่คนก็โอ้โหมันก็กังวลนะนะ อาการของทั้งหกคนนะครับ ค่ะใช่
มีรายงานจากศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินโรคโควิด สิบเก้า
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หกจังหวัดชนบุรี
เปิดเผยว่าผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีน
ที่โรงพยาบาลระยองเมื่อแปดและเก้าเมษายนที่ผ่านมา
ทั้งหมดเป็นเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ ปี
บางคนไม่มีโรคประจำตัวและไม่มีประวัติแพ้ยามาก่อน
หลังจากฉีดวัคซีนมีอาการชาที่แขนซ้ายก็คือแขนข้างที่ฉีด นะฮะ
บางคนมีมุมปากตกพูดไม่ชัด
มีอยู่คนหนึ่งอายุห้าสิบสี่หลังฉีดไปสิบนาที
มีผื่นแดงที่แขนทั้งสองข้าง
ตามมาด้วยชาปลายเท้าทั้งสองข้าง

ชาที่ปากลิ้นแข็งสมองสั่งการช้า
มีตาฝ้าคล้ายมีควันขาวมาบังทั้งสองข้างด้วย
เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าเราก็ตกใจนั่นแหละใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องได้ฉีดกันต่อไป

วันนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขได้ประชุมนะครับ
แล้วก็หาข้อสรุปเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยสรุปว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเป็นผลมาจากเรื่องการฉีดวัคซีนจริงนะครับ
นี่ครับศาสตราอาจารย์แพทย์หญิงกุลกัลยาโชคภัยบูลกิจนะครับ
ท่านคุณกัญญาโชคภัยบุญกิจคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของมหิดลนะครับ
ระบุว่าจากการสอบสวนโรคพบว่าทั้งหกคนมีอาการทางระบบประสาทมากน้อยต่างกัน
และเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ซึ่งหายภายใน หนึ่งถึงสาม วัน
บางรายมีอาการคล้ายโรคหลอดเลือดสมองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นยังบอกไม่ได้แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
เพราะสแกนสมองแล้วปกติแต่ก็คาดว่าเกิดจากการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า
เพราะมันเกิดขึ้นในห้าถึงสิบนาทีที่ฉีด
จึงต้องติดตามดูต่อไปเพราะว่าวัคซีนเนี่ยมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนฉีดแล้วไม่พบความผิดปกติ
และเป็นล็อตที่ใช้ฉีดแล้วทั่วประเทศมากกว่าสามแสนราย
เมื่ออัตราเกิดเนี่ยเกิดเพียงหนึ่งกลุ่มก้อนหกคน
คณะกรรมการจึงมีความเห็นตรงกันว่าจะไม่ชะลอการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
และเมื่อมีอาการแพ้ ก็จะไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนชนิดเดิม
สำหรับผู้ที่แพ้หกรายนี้นะฮะสำหรับโดสสองเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไป
สิ่งที่เราทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเฝ้าติดตามดูต่อไปนะคะว่านะคะจะเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นได้อีกไหมนะคะ
อย่างไรก็ดีเนื่องจากว่าวัคซีนล็อตนี้เนี่ยได้ฉีดไปเนี่ยจนเกือบจะหมดแล้วนะคะ
และอาการที่เกิดเนี่ยค่ะมันเป็นอาการชั่วคราวนะคะ ส่วนใหญ่จะอาการไม่ไม่มากนัก
แต่มีบางรายที่อาการดูจะเหมือนมากหน่อยนะคะ

เราก็เลยคิดว่าคณะกรรมการลงความเห็นว่านะคะสามารถใช้วัคซีนล็อตนี้ต่อไปได้
เนื่องจากว่าประโยชน์ของวัคซีนเนี่ยมากกว่านะคะอาการข้างเคียงซึ่งเป็นชั่วคราว
ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้แบบนี้นะคะ
ส่วนอัตราการเกิดเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจน เพราะว่า ได้ฉีดไปจำนวนมากหลายแสนโดสแล้วนะคะ
แต่เจอกลุ่มก้อนนี้เท่าที่รายงานมานะคะ
ท่านบอกว่าอาการของทุกคนเนี่ยคล้ายโรคหลอดเลือดสมองคือแขนขาอ่อนแรงชาครึ่งซีก
หลังให้ยาละลายริ่มเลือดอาการก็กลับมาปกตินะครับ
ว่ามีเนื้อสมองตายขาดเลือดหรือว่าตีบตัน
ซึ่งคาดว่าสัมพันธ์กับการฉีดวัคซีน
แต่เป็นเรื่องที่พบไม่บ่อย
และเป็นเพียงชั่วคราวจึงไม่อยากให้ตกใจกลัว
ที่มีอาการของโรคหลอดเลือดสมอง อาการอย่างที่บอกนะคะว่า
เป็นอาการคล้ายของกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย
ตามมาตรฐานการรักษาเนี่ยเราบอกว่าถ้าคนไข้ที่มีอาการของโรคหลอดเลือดสมอง
และมีอาการภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมงนะคะ เราจะต้องให้การรักษาโดยให้ยาละลายริ่มเลือดก่อน
เพื่อช่วยชีวิตคนไข้เพื่อลดความพิการของผู้ป่วยนะคะ
เป็นการรักษาที่ฉุกเฉินนะคะเราจะต้องให้การรักษาไปก่อน
แล้วค่อยมาดูว่าสาเหตุเนี่ยเป็นจากสาเหตุจากอะไรนะคะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมาตรฐานการรักษาค่ะ แต่ถ้ามาตรวจพบทีหลังว่าอาการนี้ไม่ใช่เกิดจากโรคหลอดเลือดสมอง
เราก็ถือว่าเป็นการรักษาตามมาตรฐาน เพราะว่าเราจะต้องลดความพิการคนไข้ก่อน
แจงกรณีการแพ้วัคซีนลักษณะนี้นะครับบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในไทยนะครับ
และเป็นครั้งแรกของวัคซีนซีโนแวคนะครับทำให้บริษัทผู้ผลิตต้องไปสอบสวน
ตรวจสอบหาที่มาอีกครั้งและต้องรับผิดชอบอาการแพ้
ตามที่ระบุในสัญญาซื้อขายด้วย ตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งที่จะชะลอ
หรือว่ายกเลิกการซื้อวัคซีนซีโนแวคนะครับ
หลังเกิดเรื่องนายมนตรีก็สั่งการให้เร่งตรวจสอบเพื่อหาข้อสรุปให้เร็วที่สุดนะครับ
วัคซีนล็อตนี้เป็นล็อตแรกที่รัฐบาลไทยสั่งซื้อเข้ามานะครับ
ทั้งหมดเนี่ยแปดแสนโดส ซึ่งได้กระจายฉีดไปหมดแล้ว
จึงสั่งให้โรงพยาบาลที่นำวัคซีนไปฉีดเนี่ยไปติดตามอาการของผู้ได้รับการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
ซึ่งฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยบอกว่าทั้งหกคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ระยอง
แล้วก็ศรีราชาที่ฉีดไปแล้วมีอาการเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่จะมีอาการรุนแรงมีอาการคล้ายกันคือชาก่อน
ตามขาตามมือตามแขนหลังฉีดไปวันสองวันก็เริ่มมีอาการมากขึ้น
แต่ก็ได้รับการรักษาแล้วก็ตอนนี้อาการก็กลับมาปกติแล้วนะฮะ
ดังนั้นนะคะเรื่องของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องสำคัญ
ที่ต้องมีการศึกษาอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คือมีข้อมูลจากในเพจเฟซบุ๊คของนายกรัฐมนตรี
ที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊คเอาไว้ว่าประยุทธ์จันโอชาค่ะ
ได้โพสต์ความคืบหน้าเรื่องของการนำเข้าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นะคะ
โดยระบุว่าคณะทำงานได้มีการพิจารณาจัดหาวัคซีน
ซึ่งมีในแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรเป็นประธาน
โดยรายงานว่าจากการหารือทุกฝ่ายได้ข้อยุติแบบนี้ค่ะ
ประเทศไทยจะจัดหาวัคซีนเพิ่มอีก สองถึงสาม ยี่ห้อนะคะ
จะไม่ใช่มีแค่แอสตราเซเนกากับซีโนแวคเท่านั้น
จะเพิ่มอีก สามสิบห้า ล้านโดส
เหนือจากที่ดำเนินการเอาไว้แล้ว หกสิบห้า ล้านโดส
หมายความว่าจะรวมเป็นหนึ่งร้อยล้านโดสนะคะ
ซึ่งในจำนวน สามสิบห้า ล้านโดสเนี่ยค่ะที่จะสั่งเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ภาคเอกชนนำโดยสภาหอการค้าไทย
จะช่วยจัดหาให้กับพนักงานลูกจ้างเอกชนด้วย
ประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านโดส
ซึ่งก็จะช่วยลดงบประมาณของรัฐบาลลงไปอีก
ขั้นตอนต่อไปก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

โดยก็จะเป็นการดำเนินการแบบเร่งด่วน

แล้วก็มีข้อความที่ระบุเอาไว้ว่า
ผมได้สั่งการให้วางแผนการกระจายและฉีดวัคซีน
จัดหามาทั้งหมดให้เสร็จสิ้นภายในธันวาคมนี้
นี่ค่ะข้อความที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของนายกรัฐมนตรี
นี่นะคะจะเสร็จสิ้นภายในธันวาคมนี้
นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่ว่า
ทำไมรัฐบาลฉีดวัคซีนให้กับประชาชนช้าเกินไปหรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ได้ช้านะคะ
แต่ติดปัญหาตรงที่วัคซีนส่งเข้ามาไม่ต่อเนื่อง
และการฉีดต้องฉีดเป็นระยะ
ส่วนวัคซีนที่จะเข้ามาอีก สอง ล้านโดส
ก็จะต้องกระจายไปทุกจังหวัดตามพื้นที่ความเสี่ยง
ดังนั้นก็ต้องจัดระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะฉีดเข็มที่สอง

ถ้าหากว่าเกิดปัญหาการส่งมอบวัคซีนล่าช้าค่ะ
วัคซีนนี่อย่าลืมว่าไม่ใช่ทุกคนบอกว่าเอาฉีดเข็มเดียวแล้วกันไปก่อนหมดเลย เราต้องเตรียมความเสี่ยงไว้ด้วยนะวัคซีนเข็มที่สองนี่สำคัญเหมือนกันนะถ้าไม่ได้ฉีดแล้วก็เกิดมีปัญหาเรื่องการส่งมอบการต่างๆไม่มีปัญหาทั้งโลกในเวลานี้

เราก็เปิดเสรีให้สามารถนำเข้าได้แต่ต้องผ่านกติกา
เพราะว่าอะไรเพราะเป็นวัคซีนที่ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
นะเพราะฉะนั้นไม่มีใครรับผิดชอบได้นอกจากรัฐบาลนั่นเองใช่ไหม
จะต้องดูแลในเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น

นะแต่เราก็ตามผมก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่
แต่วันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของพวกเราไปด้วยนะ
แล้วก็อยากให้ฟังช่องทางของรัฐบาลเยอะหน่อย
นะที่ชี้แจงมาเนี่ยก็ต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่ง

คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมกันอีกหน่อยค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุข
จัดหาวัคซีนทุกชนิดที่มีความปลอดภัยและเป็นที่ยอมรับทั่วโลก
ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะคะ
ได้มีการให้แนวทางจัดหาเพิ่มให้ครอบคลุมร้อยละเจ็ดสิบของประชากร
จากเดิมกำหนดไว้ตามทฤษฎีคือร้อยละหกสิบของประชากร
ก็สามารถสร้างภูมิต้านทานหมู่ได้แต่นี่อาจจะเพิ่มแล้วนะคะ
ให้ครอบคลุมถึงร้อยละเจ็ดสิบนะคะ ก็เลยจะต้องหาวัคซีนให้ได้มากที่สุด
จะได้รับในเดือนมิถุนายน ส่วนบริษัทอื่นจะเริ่มเข้ามาเจรจา
และสามารถจัดส่งได้เร็วขึ้นจากเดิมจะส่งได้สิ้นปีหกสี่เลย
ก็จะเลื่อนเป็นไตรมาสสามของปีนี้นะคะ
พรุ่งนี้จะมีการเจรจากับตัวแทนผู้ผลิตวัคซีน สองถึงสาม ราย
สำคัญที่สุดเลยก็คือจะได้รับวัคซีนเมื่อไหร่
กรณีวัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยค่ะยังเจรจาอยู่นะคะ
รอใบเสนอราคาอยู่นะคะ
ถ้าส่งมอบสิบล้านโดสได้ภายในเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาคมนี้
ก็จะจัดซื้อเพราะว่าจะสามารถฉีดให้ได้
สำหรับคนที่อายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป ถ้าเป็นไฟเซอร์เนี่ยนะคะ
แล้วก็เพิ่งได้รับข้อมูลเรื่องของการจัดเก็บ
เดิมเนี่ยค่ะจะต้องเก็บที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียส
ตอนนี้สามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศาเซลเซียส
และที่ สองถึงแปด องศาเซลเซียส
ยังเจรจาอยู่เลยเขายังไม่ส่งใบเสนอราคามาเลย
เราก็ขอให้เขาเสนอใบราคามา
สมมุติพรุ่งนี้นะสมมุตินะเขาส่งใบเสนอราคามา
บอก สิบล้านโดสมีเลยส่งภายในเดือน มิถุนากรกฎา รับรอง

ใช่ไหม อันนี้คือเราไม่ได้เกี่ยงใช่ไหมคะว่าราคามันจะต้องอยู่ในระดับไหน
หรือว่าถ้าเขามีของให้เราก็ซื้อได้เลย

อย่างไฟเซอร์เนี่ย มันก็มีเหตุผลแล้ว
เพราะว่าตอนหลังๆไฟเซอร์บอกว่า สามารถครอบคลุมอายุถึงสิบสอง
ใช่ไหมแอสต้าเซเนก้านี่ต่ำกว่าสิบแปดก็ไม่ฉีด
ซีโนแวคต่ำกว่าหกสิบเขาไม่ฉีด
แต่ว่าเราก็มีเยาวชนตั้งเยอะแยะ
พอไฟเซอร์เข้ามาบอก วัคซีนนี้มีผลกับเด็กอายุสิบสองขึ้นไป

อย่างที่รองนายกอนุทินบอกก็คือวัคซีนแต่ละยี่ห้อก็จะมีเงื่อนไขในการฉีด
และเงื่อนไขในการจัดเก็บที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ

คือก่อนหน้านี้มีตัวแทนเข้ามาเจรจาบ้างแล้ว
แต่ก็ต้องให้รัฐบาลยืนยันคำสั่งซื้อก่อน
แล้วก็จะส่งให้สิ้นปีหกสี่นี้นะคะ
แล้วก็มีการสั่งการไปทุกโรงพยาบาล
ให้เร่งฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ให้มากที่สุดค่ะ
ก็เรื่องการเจรจาจัดซื้อจัดหาวัคซีนของไทยเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องยอมรับว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควร

เอาตัวเลขจริงนะยังไม่ยังไม่นับตัวเลขที่ว่า
เดี๋ยวจะซื้อให้ถึงร้อยล้านโดสเลย

เวลานี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นร้อยละเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ค่ะ
เปรียบเทียบกับประเทศอื่นของเราอาจจะถือว่าค่อนข้างน้อย

ฉีดได้ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากรในประเทศ
เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยต้องหกสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นแอปพลิเคชันในการพูดคุยนะฮะ

ชื่อหัวข้อพูดคุยเรื่องการฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกสาม
กับโทนี่วูดซัม ค่ะ
ก็คือชื่อเรียกของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกมนตรีนะครับ
เขาก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
มีการถามถึงการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าในไทยที่ช้ามาก
ทั้งที่บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน
นายทักษิณก็ตอบคำถามประมาณว่า
ทำไมไทยถึงจำกัดแค่สองยี่ห้อก็ต้องเอาให้หลากหลายนะครับ

อยากจะบอกพลเอกประยุทธ์จันโอชามนตรีนะครับว่า
ถ้า หาคนแก้ปัญหาติดต่อหาวัคซีนกับเอกชน
หรือว่ากลับประเทศอื่นไม่ได้เนี่ยให้บอกตัวเขาก็ได้
เดี๋ยวจะไปช่วยคุยกับประธานาธิบดีรัสเซีย
วลาดิเมียปูตินเนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยให้

แต่ก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคงไม่ฟังเขาหรอก

เขาก็นำเสนอมุมมองเรื่องการแก้ไขปัญหาการฉีดวัคซีน
การจัดซื้อจัดหาแล้วบอกจะไปคุยกับรัสเซียฮะ
แล้วก็บอกว่าเสนอให้เลือกซิโนฟาร์มของจีน
ใช่แล้วนะฮะซึ่งเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานมนตรีนะครับ
วันนี้ได้ตอบคำถามของสื่อนะฮะ
ไปตรวจงานแล้วก็เจอสื่อมวลชนนะครับ
เรื่องที่นายทักษิณเนี่ยเสนอตัวแก้ปัญหา
การจัดหาวัคซีนโดยเฉพาะการคุยกับรัสเซียนะครับ

อย่าเอาคำถาม และเรื่องของคนที่ไม่อยู่ในประเทศนี้

โดยบอกว่าไม่รู้จักและไม่รู้เรื่องของนายทักษิณ
ส่วนเรื่องการแพ้วัคซีนของบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ฉีดไป

ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้ด้วย

ถ้ามันรุนแรงก็ต้องก็ไม่ได้บอกว่าไปตามมาตรการทางการแพทย์

ผมก็เห็นข่าวมาแล้วล่ะผมก็เสียใจ

อยากเขาถามคนที่ไม่อยู่ในประเทศไทยมาถามผม
ผมไม่รู้จักไม่รู้เรื่องเขา

ทีนี้มาดูภาพรวมค่ะเรื่องของการฉีดวัคซีนในประเทศไทยรวมถึงจำนวนผู้ป่วยและผู้ที่ได้รับการ
รักษาจนหายแล้วรวมไปถึงผู้เสียชีวิต

ตัวเลขผู้ได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้ได้ฉีดเข็มแรก สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายนะคะ
เข็มที่สอง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะคะ
รวมคนไทยได้รับการฉีดวัคซีนแล้วกว่า เจ็ดแสน เข็มนะคะ
เข็มที่หนึ่งก็คือ หกแสนสี่พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
เข็มที่สอง หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม รายค่ะ
ทีนี้ค่ะทางสบคแถลงผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะคะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโคศกอะค่ะ
มีผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย
แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย
ส่วนใหญ่มาจากการเฝ้าระวังในโรงพยาบาลนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ราย
มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนหนึ่งร้อยแปดราย
ส่วนผู้ติดเชื้อที่มาจากต่างประเทศ สี่ รายค่ะ
ผู้ป่วยสะสมตอนนี้นะคะ สี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสาม ราย
เสียชีวิตเพิ่มสองศพนะคะ
ทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสมหนึ่งร้อยสิบศพ
ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วค่ะ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ยังรักษาตัวอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย
ผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่งร้อยเก้าและหนึ่งร้อยสิบเนี่ยค่ะ

มีโรคประจำตัวทั้งคู่เสียชีวิตสิบเก้าเมษายนทั้งสองท่านค่ะ ครับ
วันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นภาพ
พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า

ก็เป็นช่วงเวลาที่ไปตรวจความพร้อมของโรงพยาบาลสนามเอราวันสอง
สนามบางกอกอารีน่าเขตหนองจอกนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
นี่นะฮะอยู่แถวน้องจอกนะครับ
ก็ไปฟังเรื่องของรายงานต่างของที่นี่นะครับ
พลเอกประยุทธ์ไปตรวจจุดที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับ
มีเตียงรองรับทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยเตียงแยกชายหญิงนะครับ
แต่ละเตียงก็มีการเตรียมชุดเครื่องนอน
มีมุ้งกันยุงมีผ้าห่มมีหมอนมีพัดลมของใช้ส่วนตัวให้เรียบร้อย
นี่นะฮะหลังการตรวจเยี่ยมนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าภาพรวมก็พอใจนะครับ
ผู้ที่จะมารักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย
จะเป็นผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มสีเขียว
คือสังเกตอาการนะต้องมากักตัวสิบสี่วันนะฮะ
ส่วนผู้ที่อยู่ในกลุ่มสีเหลืองกับสีแดงคืออาการจะมากกว่า

ขณะนี้ก็มีฮอสพีเทลที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ

บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยโควิดสิบเก้าในไทย
แม้ว่าจะดูเหมือนกับรุนแรงขึ้น
แต่ขอให้รอดูอีกสักระยะหนึ่ง

ถ้าควบคุมได้ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่วางเอาไว้นะ
เพราะว่าเราก็เพิ่งดำเนินมาตรการเข้มข้น
ในการที่จะแก้ปัญหาเพิ่มเติมนะฮะ
นะคะเราทุกคนต้องร่วมมือกันจริงค่ะ

ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
กลุ่มพริตตี้ในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เขารวมตัวกันจัดเลี้ยงวันเกิด
คลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะเลย

ไปจับเมื่อสิบเจ็ดเมษายน
ตีสี่ตีสี่ยังปาร์ตี้อยู่เลยนะ

ในนี้ ห้าสิบสามคนนะ
ผู้หญิงสิบสี่ผู้ชายสามสิบ
แล้วกลายเป็นว่าหนึ่งในคนที่อยู่ในปาร์ตี้

นั่นไง นี่ไงคะคุณผู้ชมค่ะ
และตำรวจสภ.หัดใหญ่ที่ไปทำหน้าที่ในวันนั้น

เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
มั่วสุมกันอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่หัดใหญ่

จับมาได้ก็นำตัวไปที่สภ.หัดใหญ่

บันทึกลายนิ้วมือให้ประกันตัวไป

แล้วคนก็เยอะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถควบคุมตัว

ต้องรีบไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะผลยังออกมาไม่ครบเลยแต่ว่าบาง
คำกลุ่มผู้ถูกจับจริงแต่ในการ รักษาความสะอาด
นะครับในการฆ่าเชื้อหรือมาตรการต่างก็ดำเนินการอยู่ทุกระยะอยู่แล้ว
นะครับก็ขอให้มั่นใจได้ครับครับ
ส่วนผู้ที่เจ้าที่ตำรวจ ที่มีความเสี่ยงนะครับ เช่นมีโรคประจำตัว
หรืออายุมากสำหรับบางท่านเราก็ได้ให้กักตัว
ถึงแม้ว่าจะผลการตรวจเป็นลบก็ตามแต่ก็ให้กักตัวไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย
นี่นะคะกลายเป็นตำรวจที่สภ.หัดใหญ่ก็ต้องกักตัวกันเนี่ยที่ไปปฏิบัติหน้าที่วันนั้นอะ
นี่ค่ะคือจะไม่ไปจับก็ไม่ได้ใช่ไหม
พวกนี้ฝ่าพรกรฉุกเฉินเนี่ยเสี่ยงต่อโลกเหลือเกินก็ต้องซวยไปอีกนะฮะ

ท่านผู้ชมครับในส่วนของศิลปินดาราวันนี้เนี่ยมีข่าวดีนะฮะ
เพราะว่าวงการบันเทิงไม่มีใครติดโควิดเพิ่มนะครับ

แต่ดูอาการของนครก่อนนครชวนชื่นนะครับ
ดาราตลกชื่อดังตลกอาวุโสวัย หกสิบสี่ ปีป่วยโควิด สิบเก้า
วันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีเราสอบถาม
ยังลูกสาวก็คือคุณไอซ์นะครับ

ยังไม่มีอะไรผิดปกติมากไปกว่านี้นะครับ
และยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อเพราะว่าพ่อเนี่ยปกติแล้วไม่ได้เล่นโทรศัพท์
ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือเล่นโซเชียล
สื่อสารผ่านคุณหมอคุณหมอบอกว่าคุณพ่อเนี่ยหลับอยู่
แล้วก็แจ้งว่าอยากให้พ่อเนี่ยพักผ่อนเยอะ
ออกซิเจนในร่างกายจะได้ทำงานดีนะครับ
ขณะที่วันนี้โลกโซเชียลได้แชร์คลิปวีดีโอของตลกชื่อดังหลายคนนะครับ
ทั้งคุณแจ๊สชวนชื่นคุณบอลเชิญยิ้ม
พี่ป๋อง กระพลคุณตั๊กบริบูรณ์ คุณ นุ้ยเชิญยิ้มสู้ๆนะแค่ เวลาแค่ นั้นแหละ
นี่เป็น กลุ่มตลกที่ เขาทำงานอยู่ด้วยกันไม่มีอันตราย
ได้อัดคลิปให้กำลังใจนครชวนชื่นแล้วก็ภรรยานครด้วย
ให้หายป่วยโควิดสิบเก้าโดยเร็วอย่างนี้ฮะ
คุณนุ้ยเชิญยิ้มนะครับลงคลิปนี้ก็โอ้โหยาวเกือบสี่นาที
เขียนแคปชั่นบอกขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับนครแม่เอ๋
และพี่น้องทุกคนให้หายจากอาการป่วยโดยไว

ฉะนั้นนักคอมก็ต้องสู้นะครับไม่ สู้ๆพี่ นะ มันก็แค่โรคธรรมดาโรคหนึ่งพี่ ผมหายแล้ว สู้ๆนะ นครชวนชื่นนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้นครกลับมาแข็งแรงนะฮะแล้วก็หายป่วยโดยไว นครนะฮะไม่สู้ๆนะครับ ขนาดปลานะฮะลงไป
ทอดในน้ำมันกระทะร้อนๆนะมันยังสู้สู้ๆเลยนะครับฉันนักคอมก็ต้องสู้นะครับแม่เอกก็ต้องสู้นะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งพ่อและแม่ของผมด้วยนะครับ

ขอให้พ่อหายวันหายคืนนะพ่อ
พ่อต้องสู้นะพ่อนะเพราะว่าพวกผมเป็นพวกผมยังหายกันได้เลยนะพ่อนะ

ผมเองก็มั่นใจว่าไม่มีอะไรเนี่ยทำอะไรน้าได้หรอกนะครับ
เพราะว่าน้าเป็นคนที่เก่ง แข็งแรงและก็แข็งแกร่ง รักจริงๆครับ รักมาก เราก็ส่ง
รักจริงครับรักมาก
วันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
รักษาอาการโควิดอยู่สิบวันนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่ฮะ นี่เป็นไอจีของคุณแจงภรรยาคุณแจ๊สนะครับ
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะท้ายกระบะน่ะ ค่ะ

เพื่อนตลกแฟนนี่เข้าไปคอมเมนต์
คือนอกจากดีใจที่หายป่วยแล้วก็แซวกันเยอะแยะ นี่กุญแจ ค่ะ
คุณแจ๊สก็ลงภาพตัวเองด้วยนะ
อยู่ท้ายรถกระบะนี่อัดคลิปนะ
เลือกรถมากลับบ้านได้อย่างสมเกียจมาก
ก็นั่งแห่ไปไงจะได้แบบ
แล้วก็คุณแจ๊สก็ไม่ลืมนะครับ

ขอบคุณหมอขอบคุณพยาบาล
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ดูแลจนหายป่วยนะครับ
ก็เราถามคุณแจงไปคุณแจงบอกโอ๊ยไม่มีอะไรหรอกก็จะเอารถเก่งไปรับแล้วของก็เยอะ
เมษายนนะครับวันนี้ไม่มีดาราติดโควิดเพิ่มนะครับ

นั่นเท่ากับว่ายังมีดาราที่รักษาอาการโควิด สิบเก้า อยู่ในโรงพยาบาลอีก สามสิบเก้า คน ค่ะ นี่นะคะ
แล้วทีนี้ค่ะมีดาราคนในวงการบันเทิงที่ยังต้องส่งกำลังใจ
ไปเพราะว่าอาการซุดนะคะจากโควิดสิบเก้าอะค่ะท่านแรกอาต้อยเศรษฐานะคะ
อาต้อยอายุเจ็ดสิบหกมีโรคประจำตัวก็คือมะเร็งปอดเชื้อโควิดสิบเก้าลงปอดนะคะ
และตรวจเจอว่าเชื้อลงปอดต้องให้ยาต้านไวรัสและยาฆ่าเชื้อนะคะ
คุณเออัญชลีค่ะพี่สาวของคุณโยนะคะพี่สาวของคุณโยยศวดี
ปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณนนทนนท์ค่ะ ก็เชื้อโควิด สิบเก้า ลงปอดเหมือนกันนะคะครับ
นี่ค่ะ ก็จาก สามสิบเก้า ท่านในตอนนี้มีอยู่ ห้า ท่านนะครับ
ที่พบว่าเชื้อโควิดสิบเก้าลงปอดนะฮะ ครับนะคะเป็นให้กำลังใจ กับทุกๆท่านนะคะ
ไม่ว่าจะวงการไหนก็ตามและสำคัญมากให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ